เอาทีนี้เหมือนที่จะไม่รองานที่เขาทำก่อนว่า
ฟอร์ตค่ะคือ พี่เข้าใจถูกไหมว่า
ถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งแบบสองใดก็แล้วแต่

ครับผมว่ามันไม่มีความจำเป็น
มันมีสามอย่างเท่าที่เคลื่อนไหวมานะครับ
มีสามอย่างที่ดูแล้วเป็นสิ่งที่มันเกิน

ทั้งที่กลไกปกติที่มีอยู่มันก็เพียงพอแล้ว
สิ่งแรกที่เห็นก็คือคณะกรรมธิการรับฟังความคิดเห็น

อันที่สองก็คือกรรมาธิการศึกษาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ

กรรมการที่จะขึ้นมาปรองดองสมานฉันท์เนี่ย
อันนี้ผมก็ยังคิดว่าตั้งขึ้นมาเนี่ย
มันจะเป็นการกลัวว่า
จะเป็นการที่ทำให้มันเตะถวงซื้อเวลา
ของการที่จะนำไปสู่การบรรลุข้อเรียกร้องเข้าไปใหญ่
กลัวไหมว่าภาพที่ออกมามันจะเท่ากับว่า

แล้วเหลือแค่ทางตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุม

ว่าแบบเขาหาทางออกให้แล้วเขาหาเวทีให้แล้ว

ถ้าเกิดเราเห็นว่าการที่เราไม่เข้าร่วมอันนี้
เรามีคำอธิบายที่มันสามารถ นำออกไปสื่อสารได้อย่างสมเหตุสมผล
เท่านี้เราก็ไม่ต้องกลัวแรงกดดันอะไรครับ
แต่มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเป็นทางการของพวกคุณได้เลยนะ
มันก็จะเนี่ยลงถนนเรียกร้องลงถนนเรียกร้องอยู่แค่นี้นะ
จริงสิ่งที่ง่ายที่สุดตอนนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

อย่างอื่นมันจะไปต่อได้โดยอัตโนมัติ

เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากการเคลื่อนไหวกว่าสามเดือนมาครับ
ไม่ว่าจะข้อเรียกร้องจะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่

โดยเฉพาะจาก รัฐบาลเอง

ตอนแรกเราก็คิดว่าอาจจะเป็นที่สภาหรือเปล่า

อืม อย่างนี้ค่ะคุณศิราที่เรียน

เหมือนกับว่าอันนี้ทางฝั่งของ
สภาพยายามจะเดินหน้าแต่เท่ากับว่ากลุ่มคนที่สำคัญที่สุดกลุ่มหนึ่ง
เขาไม่เข้าร่วมถ้าได้ยินคำตอบแบบนี้ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ
ยังจะเดินหน้าต่อไหมคะ คือคำว่า เสียงของประชาชนเนี่ย
เสียงแบบไหนนะครับเสียงของคนส่วนใหญ่หรือคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
นะครับแล้วก็ถ้าน้องเคยสมัยผมก็เขาเรียกว่าไม่กลัวตกรถเหรอ
นะครับเห็นรถคันนี้จะวิ่งไปเนี่ย
ดูแล้วมันจะไปไม่ถึงหรือมีปัญหาเรื่องเครื่องแต่ก็ไม่ยอมขึ้น
รถคันนี้ทุกคนขึ้นรถคันนี้หมดแล้วน้องเขาไม่ยอมขึ้น นะครับ
แล้วสุดท้ายรถคันนี้วิ่งไปถึงจุดหมายปลายทาง น้องก็ยังอยู่ที่เดิม
ส่วนหนึ่งที่บอกว่า เรื่องนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับ
แล้วก็แม้กระทั่ง ประธานชวนท่านประธานสภานะครับ
ท่านยื่นมือ แล้วก็ออกออกตัวมานะครับแล้วก็ไปติดต่อสถาบันพระปกเกล้า ค่ะ
ซึ่ง ในสถาบันพระปกเกล้ามีทั้งคนทั้งมีความรู้ความสามารถนะครับ เข้าเข้ามาอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีช้อยให้เลือกตั้งหลายหลายช้อยนะครับ
แล้วก็มาเดี๋ยวจะมาเลือกกันว่าจะช้อยไหนนะครับ
ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเรียนคุณจอมขวัญนิดนะครับ
ก่อนผมจะมาเนี่ย มีชาวบ้านบอกว่าอย่ามาเลยรายการเนี้ย
ก็บอกว่ามันเป็นรายการที่เป็นรายการถามตรง
ก็บอกให้ให้มาเรียนคุณจอมขวัญนี้ว่ามันน่าจะเป็นรายการสองลุมหนึ่งหรือไม่ที่ผ่านมา

ไม่รุมหรอกค่ะถ้าข้อเท็จจริงไม่ผิดดิฉันไม่รุมค่ะข้อเท็จจริงผิดดิฉันรุมค่ะ นะ
ก็เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ส่วนที่ให้ท่านนายกลาออก นะครับ มันต้องมีเหตุผลสนับสนุน
ครั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งเนี่ย ท่านนายกที่ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
ลาออกก็มีเหตุผลทุจริตหรือบริหารงานไม่ได้ใช่ไหมครับ
หรือเสียงในสภาไม่สนับสนุน ต้องถึงกลัวจะยุบสภาหรือ กฎหมายสำคัญนะครับ
เข้าสภาแล้วไม่ผ่านนะครับก็มันมีมันมีกลไกถูกไหมครับ
ก็ พูดกันอย่างเดียวนายกลาออกณวันนี้กลายเป็นว่าพอนายกไม่ลาออก
พเมืองนนท์ลาออกจากการเป็นตำรวจ
คนแค่กลุ่มเดียวแล้วบอกเป็นแค่สัญลักษณ์นะครับ
น้องก่อนเข้ารายการน้องบอกเขา
น้องเรียนรัฐศาสตร์นะครับ ก็น่าจะรู้ว่ารัฐศาสตร์
การปกครองเนี่ยมันใช้อะไรใช่ไหมครับ
เสียงส่วนใหญ่บ้านบ้านเมืองเราเป็น ระบอบประชาธิปไตยนะครับมีรัฐธรรมนูญนะครับ
ที่ที่คุณศิราพูดมามีสองประเด็นนะคะคือที่ตอบคำถามที่ฉันคือ

สองคือว่าถ้าที่ฉันเข้าใจผิดรีบบอกดิฉันนะคะ

คือแค่อยากจะคิดอะไรก็จะบังคับเขา

เฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกนะครับ

ณวันนี้ ผมเห็นน้องนะครับ
ก็จริงตามรัฐมนูลนะครับ
แต่รัฐมนูลก็บอกว่า หมวดสามสิทธิการชุมนุมมี

หน้าที่ของปวงชนชาวไทยในรัฐมนูลมีอะไรบ้าง
นี่ผมถึงวันนี้เอารัฐมนูลให้ให้คุณจอมขวัญ

หมวดสี่นะครับถ้าให้ศึกษาดีดี
อ้างแค่แค่สิ่งที่ตัวเอง ถูกมีสิทธินะครับแต่สิทธินั้นน่ะ
ในสิทธิในมนูลต้องมีหน้าที่
สุดท้ายเนี่ย วันก่อนผมสัมภาษณ์ว่า น้องๆที่ไปเนี่ยนะครับ บางคนก็มีคดีแล้ว อืมอืม
บางคนกำลังเรียนนิติศาสตร์ปีสี่
ผมเนี่ย อยู่คณะกรรมการการกฎหมายการยุติธรรมและชีวิตชนเนี่ยก็เป็นห่วง
นะครับว่าหากมีประวัติแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ รับราชการได้

ประเด็นเรื่องของการตกรถก่อน
คือขอย้ำอีกแค่รอบเดียว
คือยังไงไม่เข้าร่วมพี่สรุปถูกไหม
หรือดูรายละเอียดก่อนอาจจะพิจารณาเข้าร่วมคะ

จะต้องไม่เป็นเงื่อนไขของการซื้อเวลาอีก

แต่ถ้าเกิดตั้งขึ้นมาเพื่อเตะถ่วงซื้อเวลา

แต่ว่าทำอะไรทุกอย่างกลไกมันต้องใช้เวลาหมดนะคะ
แค่ไหนที่คุณเรียกว่าอันนี้อันนี้ถ่วงอันนี้ไม่ถ่วง
คือสมมุติว่าเราข้อเรียกร้องหลักของเราอีกข้อหนึ่ง

เราได้ดันถึงที่สุดแล้วตั้งแต่สิบแปดกรกฎาจนถึงตอนนี้

ยังคงเดินพยายามเดินหน้าอยู่ตลอดเวลา
แต่ อย่างที่บอกครับเราได้เสนอแนวทางที่คิดว่า
มันจะเป็น รถด่วน

หรือว่าขับเคลื่อนเครื่องไม่ค่อยติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็คือช่องทางการตั้งสสร.
ในชั้นสอสอตอนนี้บ้านเมืองเรามันมีปัญหาใช่ไหมครับ
รัฐธรรมนูลมีปัญหาโครงสร้างทางการเมืองมีปัญหา
โครงสร้างมันปิดมันทำให้เดินหน้าไปในประเด็นอื่น
มันเป็นไปได้ยากมากถ้าการเมืองมันยังปิดอยู่แบบนี้
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราเล็งเห็นว่าจะต้องไปให้ได้

แล้วการปลดล็อกที่ดีที่สุดทำให้การเมือง
ทำให้ระบบของการเมืองเราเนี่ยเป็นคอนเซ็นซัสร่วมของคนทั้งสังคมเนี่ย
คือจะต้องมีการตั้งสสรโดยเร็วที่สุด
ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากทุกภาคส่วน
วันนั้นที่คุยกันนะคะหนึ่งในสิ่งที่คุณปรินาพูด

แต่ว่าข้อเท็จจริงผิดและจะนำไปคุยกันต่อไม่ได้
คือการพูดถึงหนึ่งในข้อเรียกร้องด้วยธรรมนูล
การพูดถึงสอสรวันนั้นที่คุณปรินาพูด
พยายามจะบอกว่ามันเดินหน้าไปทางนั้น

ถ้าเกิดสอสรสมาชิกสภาร่างรัฐมนุนของของรัฐบาลที่ยื่นเข้าไป

วันนี้เราคุยถึงเรื่องจะทำประชามติ
ถามประชาชนประการแรกก่อนนะว่าจะแก้ไหม
เพราะว่ากฎหมายรัฐมนูลฉบับนี้
มามาจากประชาชนลงประชามตินะครับ
ณวันนี้เราคุยในวันนี้ผม โอกาสผมเป็น วิปรัฐบาล
ก็คุยกันว่าอาจจะรีบเข้าสภา
เพื่อจะถามประชาชนทั้งประเทศว่า
รัฐมนูลฉบับนี้สิ่งที่น้องบอก ไม่ดีไม่ดี
แต่ประชาชนเสียงส่วนใหญ่ว่ายังใช้ได้อยู่นะ

เพราะมันผ่านเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนมา
เนี่ยคิดว่าประมาณจะทำประชามติ
เพื่อประหยัดงบประมาณหลายหมื่นล้านนี่คือ การเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ

ให้เขียนให้ลงไปลงคะแนนเลยว่าจะแก้ไขน้ำนวลไหม
ประการแรกต้องปลดล็อกก่อนว่าไปถามประชาชนที่ลง
เห็นชอบในรัฐมนุนฉบับนี้

ไม่มีอะไรที่ถูกใจทุกอย่างหรอก
ถ้านั้นรถจะไม่มีสีแดงสีเหลืองยี่ห้อนั้นกี่ซีซี

นะครับแล้วก็รถคันนั้นจะขายดีหรือไม่ดี
ไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
รัฐมนูลฉบับนี้ต้องยืนยันชัดเจนว่า
ผู้ใหญ่พวกน้องเนี่ย
เขาได้ยินเสียงของน้องหมด

ได้ยินแล้วกำลังจะดำเนินการให้
แต่ไอ้คำว่ารถรถด่วนเนี่ย ผมก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันต้องปลดล็อกตั้งแต่
ไอ้ที่มันต้องถูกทำให้ถูกกฎหมายนะครับก็คือไปถามประชาชนก่อน
ที่คุณศิราพูดเอาอย่างนี้นะคะคือเพื่อให้เข้าใจตรงกัน
คือที่บอกว่าจะทำประชามติอันนี้คือเป็นแนวคิดของกรรมธิการชุดไหน
วันนี้วิบรัฐบาลก็คุยกับเรื่องนี้ว่าอาจจะต้องขอสภา

รัฐบาลให้เสนอมาให้ที่สภาว่าขอทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อย่างที่ที่บอกว่าตรงนี้น้ำเนินนี้มันไม่ดีไม่เพอร์เฟคไม่ถูกใจน้องใช่ไหมครับ

โดยประชามติจะตั้งคำถามว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูล

คือกติกาที่เราข้อเสนอของเราทั้งหมดตั้งแต่แรกมาเนี่ย
เรายึดตามกติกาในรัฐมนุนฉบับนี้
ที่เขียนโดยอาจารย์คณะของอาจารย์มีชัยโดยการกำกับดูแลของคอสชนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการทำประชามติยังไงยังไงคือในมาตราสองร้อยห้าสิบหกก็บอกอยู่แล้วว่า
ถ้าจะไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสองหรือหมวดสิบห้าซึ่งหมวดสิบห้าเนี่ยก็คือการแก้ไขวิธีการแก้ไข
วิธีการแก้ไขหรือจะแก้ไขให้ร่างรัฐมนุนฉบับใหม่มันอยู่ในหมวดนี้หมด
ดังนั้นเมื่อร่างผ่านสภาแล้วยังไงก็ต้องทำประชามติอยู่ดี
ดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าตอนนี้สภาโอเคอาจจะถ้าร่างไอลอเสร็จแล้วเอามาพิจารณา
เลือกตั้งท้องถิ่นใช่ไหมยี่สิบธันวา ยี่สิบธันวาคมเนี่ยแหละจะเป็นวันที่สมควรที่จะพิจารณาร่างให้มันแล้วเสร็จ
ก่อนหน้า ยี่สิบ ธันวาแล้วเอาจัดทำประชามติเสีย ประชามติไม่ใช่ประชามติถามว่าแก้หรือไม่แก้
แต่คือประชามติของร่างแก้ไขเพิ่มเติมที่รัฐสภาได้ลงมติเห็นชอบไป
คือมันมีรัฐบาลชุดหนึ่งเนี่ยนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ที่วินิจฉัย ว่า ต้องพ้นสภาพไปเนี่ย
เพราะไม่ได้ถามประชาชนไปแก้กัน
เขาเรียกว่า สุดซอย
ใช่ไหมก็ต้องไปถามประชาชน ใช่ไหมครับ
เดือดร้อนกันหมดโดน สารลงโทษกันหลายหลายคนในในชุดนั้นนะครับ
ถามว่าอย่างน้องเป็นเป็นพี่เนี่ย

ตามใจน้องแต่ไปทำผิดกฎหมาย ผมเดือดร้อน ไม่มีใครทำนะครับ
เรารอไม่ได้เหรอถามว่าทำให้มันถูกกฎหมาย
เราก็ต้องการความถูกต้อง ใช่ไหมครับ
หรือน้องต้องการเอาแต่ใจตัวเองกลุ่มของของเรา
ไม่ไม่สนใจเรื่องของกฎหมายนะครับ ละเมิดได้ทุกอย่าง
แต่ขอให้ฉันต้องการอย่างเนี้ย ผมขอตอบได้ไหมครับ
คืออย่างที่บอกครับไม่ได้ละเมิดกฎหมายเลย
การเรียกร้องให้มีการลงประชามติหลังจากที่สภาผ่านร่างเนี่ย
มันเป็นไปตามมาตราสองร้อยห้าสิบหกในนี้หมดนะครับ
ไม่ได้มีกฎหมายมาตราไหนในรัฐมนูลหรือกฎหมายใดบอกว่า
จะต้องทำประชามติถามว่าแก้ไม่แก้ก่อนแล้วค่อย
มันไม่มีครับอันนี้คือตามขั้นตอนที่บรรยัติไว้ในนี้หมดเลย
คือ แล้วอีกอย่างครับผมยังไม่พูดไม่จบนะ
เชิญ ผมยังพูดไม่จบ ทีนี้เนี่ย
ไอ้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นโอเคบริไอ้

คือตอนรัฐธรรมนูญห้าศูนย์
การจะแก้ไขและเพิ่มเติมรัฐมนูลเนี่ย

ดังนั้นทำรอบเดียวให้มันเสร็จสิ้นไปเลยดีกว่า

คือไอเดียที่คุยกันในวิบแนวคิดที่คุยกันในวิบ
รัฐบาลเนี่ยคือทำ

ร่างในสภาแล้วทำเพื่อ

ที่มันเกิดขึ้นในรัฐมนูลซึ่งมันระบุไว้อยู่แล้ว

แก้ไม่แก้เพราะตอนนี้รัฐมนูลที่ใช้กันอยู่เนี่ย
มีปัญหา อยากแก้ไหม
ใช่ไหมมันก็

เพราะในเมื่อมันมีร่างของของที่จะคุยกันตั้งตั้งเยอะแล้วเนี่ย

มันมีคำวินิจฉัยมาก่อนแล้วนะว่า
ต้องไปถามประชามติที่สารมนูลเคยตัดสินมาครั้งหนึ่ง

แล้วก็สวบางส่วนเนี่ย

ก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับ

ผมอยู่เป็นประธานคณะกรรมการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิชน

หนึ่งในคณะคือท่าน ชวลิต
เป็นประธานอนุนะครับการกฎหมายเนี่ย
ก็เชิญผู้เกี่ยวข้องในการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อในอดีต
กปศพันธมิตรนะครับ

เสื้อแดงต่างใช่ไหมครับมามาคุยกัน
นะครับนั่นคือรุ่นใหญ่เขาคุยกัน
เขาบอบช้ำกันมากทำให้ในที่ประชุม
บางคนก็ร้องไห้น้ำตาไหล
สิ่งที่เขาทำไปเนี่ย แล้วก็เกิดปัญหา
กับครอบครัวเขากับคนของเขาประเทศของเขา

นะครับก็ต้องฟัง เสียง
ขอข้ามไปเลยเพราะว่าเราได้จำนวนหนึ่งแล้วในช่วงแรกเดี๋ยวขอไป
กรณีเรื่องกรรมการปรองดองหรือ ฉันจะใช้คำว่าอะไรถ้าคุณไม่
ร่วมกับเขาคุณมีอะไรเสนอเขาบ้าง เพราะว่าตอนนี้ถ้าคนนอกมอง
จะมองได้ว่ามันติดที่คนกลุ่มเดียวคือผู้ชุมนุมนะสักครู่ค่ะ
เหนือจากเรื่องที่เราคุยกันไปเรื่องแก้ไขรัฐมนุนซึ่งถ้ามันมีวนกลับมาอีกเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเนื้อหานะคะ
แต่ดิฉันขอเอาประเด็นนี้ก่อนเพื่อเพื่อมันจะคืบหรือมันจะไม่คืบมาอยู่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้ว
คุณมีข้อเสนออะไรไหมเพราะที่ฟอร์ตพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มันก็คือที่มันผ่านไปแล้วแล้วทางกลุ่มผู้ชุมนุมรู้สึกว่ามันพึ่งไม่ได้จนต้องลงถนน
คำถามของพี่คือว่าถ้าคุณบอกว่ามันเคยใช้มาแล้วมันไม่ได้
ตอนนี้เขามีอันใหม่ให้คุณไม่เอาคุณจะกลายเป็นเด็กดื้อได้นะ
อย่างที่บอกครับถ้าเรามีคำอธิบายที่มันมีเหตุมีผลพออืม
มันก็เราก็ไม่หวาดกลัวต่อแรงกดดันต่างต่างอืม
การตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นคณะกรรมการที่หาทางออกจริง
อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าตั้งขึ้นมาเพื่อยื้อเวลา
อันเนี้ยเราว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วอีกอย่างอย่างที่ผมบอกไปครับ
ผมยัง ยึดมั่นในไอเดียที่ว่าชั้นที่เราสามารถคุยกันได้อย่างสันติแล้วหาทางออกให้เป็นรูปธรรมจริงๆคือในชั้นสสร ในชั้นสสร
ที่เราจะไปออกแบบ โครงสร้างทางการเมืองแบบอันใหม่ที่เป็นคอนเซนซัสของคนทั้งสังคม
อันนั้นต่างหากที่จะเป็นทางออกจริงแล้วก็ได้ผลที่เป็นรูปธรรม
ไม่ใช่ซื้อเวลาไปวันวันด้วย ก็คือว่าต้องการให้รัฐมนูลเข้าไปแล้วได้ถกกัน
แต่คุณก็จะไปติดเรื่องสอสอรออีกอะแหละ เพราะว่าสัดส่วนใช่ไหมคะ
สัดส่วนที่รัฐบาลเสนอกับสัดส่วนที่กลุ่มผู้ชุมนุมต้องการมันไม่มันไม่เหมือนกัน
สองร้อยคนมันมาไม่เหมือนกัน หรือคุณจะยอมเขา
ไม่ไม่ครับเงื่อนไขคือสองเงื่อนไขของการร่างรัฐมนุนฉบับใหม่
หนึ่งสสรที่เป็นผู้ร่างเนี่ยครับ จะต้องมาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้วยระบบที่มันเป็นระบบที่มันเป็นธรรมเสรีและเป็นประชาธิปไตย
เงื่อนไขที่สองคือประเด็นต่างตั้งแต่หมวดหนึ่งถึงหมวดสุดท้าย
ต้องนำมาถกเถียงและแก้ไขกันได้ จะต้องไม่มีการล็อกสเปค
อันนี้คือเงื่อนไขที่เรามองว่าจะเป็นทางออกที่เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง
ในในพื้นที่ปลอดภัย ในพื้นที่ที่เรียกเราเรียกว่าสสร.
ค่ะคุณศิราค่ะ โอ้โหอันนี้ถามถามแล้วมันนึกสถานการณ์มันยากมากเลยนะในสภา
เพราะว่าข้อเรียกร้องของเขามัน มันสูงสุดนะคะก็คือว่าทุกหมวดไม่เว้นทุกหมวดต้องคุยได้
แล้วก็สสรเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่มันจะใกล้เข้าไปทางฝั่งผู้ชุมนุมคะ อืม
ถามว่าผู้ชุมนุมเนี่ย มีกี่คน
เสียงส่วนใหญ่ของประเทศไหม นะครับ
จะเอาอะไรก็เอาให้ได้ใช่เหรอ ก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ
นะแล้วก็ถึงต้องถามประชามติถ้าบอกจะรีบรีบร้อน
ไปถามสอสอในสภา ว่าจะเอาแบบไหน
นี่คือกฎหมายน้องก็เรียนกฎหมายเรียนนิติศาสตร์มารัฐศาสตร์มา
จะเอาแค่คนแค่น้องไม่กี่คนเนี่ยตอนนี้เสียงเนี่ยเรียกร้องมันดังแล้ว
คนผู้เกี่ยวข้องอย่างผมเนี่ยสอสอเนี่ย
ก็ต้องผ่านกฎหมาย ก็ต้องเสียงส่วนใหญ่ในสภา
มันถึงจะถึงขั้นตอนตามใจเราได้ แม้กระทั่งเราจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ย
จะซื้อไปดูหนังต้องทำอะไรก็ต้องซื้อตัว
ต้องเดินไประเบียบเวลานะเวลานี้แต่น้องจะเอาแบบฉันจะไปดูเลย
ไม่ต้องจ่ายตังค์ คืออะไรก็จะตามใจน้องอย่างเดียวถึงจะถูกต้อง
พี่ว่ามันไปไม่ได้ เอาเอาเสียงส่วนใหญ่ในสภา
สอสอรอมาจากไหนจะแก้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องถามประชามติ
เริ่มยังไงก็แล้วแต่สอสอคนไหนไม่กล้าลงลงมติว่าต้องแก้ก่อน
แล้วก็ไปถามประชาชนทำประชามติ ก็ให้ให้อ่านแล้ว อืม
ต้องทำมติก่อนไหมต้องแก้ ใช่ไหมแล้วมีใครทำ อืมค่ะ
เราผิดกฎหมาย ตามใจน้องแต่พวกพี่เดือดร้อน อะทาง ฟอร์ดค่ะ คือถ้า
การมากล่าวหากันว่า ตามใจตัวเองไม่เคารพกฎหมายอันนี้ถือว่าเป็น
การกล่าวหาที่เกินจริงไปหน่อย ผมอย่างที่บอกวนมาเรื่องเดิม อืม
ข้อเรียกร้องของเราคือข้อเรียกร้องตามกระบวนการ และเราไม่ได้หักค
ว่าคุณต้องทำแบบนี้นะแต่คือคุณในฐานะที่เป็นรัฐสภาเนี่ย
สมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะฝ่ายไหนครับฝ่ายค้านรัฐบาลหรือว่าสว
มีหน้าที่จะต้องอำนวยความสะดวก นั่นหมายความว่าเมื่อเรามีข้อเรียกร้อง
เราเสนอไปแล้วเสียงมันดังพอเสียงมันดังแล้วคนบนท้องถนน
ผมบอกว่าจำนวนผมก็ยังนับไม่ได้เพราะมันเยอะไปหมด
แต่ละที่เกิดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นก็แน่นไปหมด

เป็นยังไงบ้างอะกราวกระจายทั่วประเทศ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้อง
อย่างที่บอกครับยังไงมันต้องกลับไปทำประชามติอยู่แล้ว

คนออกมาชุมนุมเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศจริงหรือเปล่า

เราบอกว่าว่าตามรัฐธรรมนูญหมดทุกประการนะครับแต่การทำประชามติก่อนที่จะ ก่อนที่จะมีการพิจารณาของรัฐสภาเนี่ย
รัฐธรรมนูญไม่ได้บรรยัติไว้ อ่าเอา

และทั้งเรื่องหมวดที่จะแก้ไข
คือว่าการที่จะแก้ไขทุกหมวดโดยไม่เว้นเลยเนี่ย
ซึ่งคุณต้องก็น่าจะประเมินตรงกับดิฉันถูกไหม

เสียงในสภาไม่มีมันไม่พอที่จะสนับสนุน

มันจะมีมาตราหนึ่งที่ล็อกเอาไว้แล้วว่า
ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ข้ามไม่ได้

เรื่องของรูปแบบของรัฐจะต้องเป็นรัฐเดี่ยวเท่านั้น จะต้องเป็นราชอาณาจักรเท่านั้น แล้วก็ต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระบาทสมเด็จประมุขเท่านั้น
สามอันนี้คือยังไงเราก็ข้ามเส้นตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ส่วนเรื่องอื่นอื่นเนี่ยว่ากันได้อืมซึ่งหมายหมายความว่าอะไร
หมายความว่ายังไงก็ยังเรียกร้องให้แก้ทุกหมวด
โดยที่ไม่มีเว้นเอาไว้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่สสร.

ผมพูดชัดเจนนะว่าเสียงเฉพาะของกับน้องนะครับเสียงส่วนใหญ่อะ
เขาบอกไม่เดือดร้อนเลยเขาไม่ทำหมวดหนึ่ง
ทำให้บ้านเมืองเสียหายตรงไหน
ก็สถาบันนะครับรักสถาบันไม่ไม่แตะต้อง
เสียงของพวกคุณเนี่ย คุณโดนจากการที่มีแอบมา ใส่สมองพวกคุณไหม
มีกี่คนที่ต้องการแก้
คุณต้องไปถามประชาชน ผมลงพื้นที่เนี่ย
เมื่อวานนี้คนในพื้นที่ผมเนี่ยไปรับเสด็จ

คุณฟังเฉพาะของพวกคุณ
แล้วมีคนอีแอบถามว่าอีแอบอะ
ที่บอกพวกน้องว่าควรจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง

คือในในส่วนอันนี้ที่เขาเคยพูดไว้นะคะ
เขาก็พูดเสมอว่าคือที่เขา

เนี่ยคือเขาก็เชื่อว่าเดี๋ยวสสลก็จัดการกันเอง
ไม่อยากให้ถูกตัดทิ้งในขั้นตอนนี้คุณศิราว่าเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ถือว่าทำประชามตินะครับสอสอเรามาแบบไหน
ก็เสียงในสภาก็เป็นผู้กำหนดอืม
ไม่มีใครกำหนดได้หรอกครับต้องเสียงส่วนใหญ่อืม
เราบ้านเมืองเราเรียกร้องประชาธิปไตยใช่ไหมครับ เราก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ทำยังไง
และจะมีสภาเป็นตัวแทนประชาชนเข้าไป ลงมติให้ลงความเห็น
ไปทิศทางไหน ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องประชาธิปไตยเต็มเต็มเต็ม
เต็มที่แล้วว่าในประเทศนี้ นะครับคุณก็ผ่านกลไกสอสอ
พูดยังให้สอสอยกมือให้พวกเราลงคะแนนพวกเรา
ว่าจะควรแก้อะไรหรือสอสรออกมาแบบไหน นะครับ

สิ่งที่คุณศิราพูดเดี๋ยวที่ฉันกลับมาแล้วจะถามคุณเป็นคนแรก
เฉพาะประเด็นที่ตกลงตอนนี้ที่กำลังฝืนอยู่
ขออภัยที่ใช้คำนี้ที่ยังดันอยู่เนี่ย
คือเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคุณซึ่งทางนี้เขาเชื่อว่ามีเนี่ย
ก็ไม่ยอมไหมเพราะว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้
มันบีบกลับไปที่ผู้ชุมนุมนะว่าในในสภามันก็เป็นไปได้ยาก
เสียงข้างนอกก็ยังมีคนค้านแล้วเดี๋ยวฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะ

มาค่ะมาที่ฟอร์ตค่ะเรียกว่าเอาไปเอามาทุกเรื่องเนี่ยนะ
จะมากองอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ชุมนุมเลยเพราะว่า เอ่อ
กลไกทุกอย่างนะคะถ้าแพ้ในสภาข้างนอกหยุดไหมนะคะ
หรือว่าเขามีกลไกให้คุยกันเราไม่เข้าร่วม
มันจะมากองอยู่ที่คุณหมดเลยนะ คืออย่างที่บอกครับเรา
ตั้งแต่แรกเราชุมนุมมาเราเห็นว่ารัฐบาลและรัฐสภาเนี่ย
มันบิดเบี้ยวแล้วเราเลยออกมาชุมนุมบนท้องถนนเพื่อตบให้มันเข้าร่องเข้ารอย

สนองความต้องการของพวกเราจริงจริงค่ะนี่คือสิ่งที่เราออกมา
แล้วถ้าหากรัฐสภาดันไปถึงที่สุดแล้ว สุดท้ายถ้าอย่างที่บอกครับ
ผมคาดหวังให้รัฐสภาเป็น คนอำนวยความสะดวก
ให้การแก้ไขการร่างรัฐมนุนฉบับใหม่มันเป็นไปได้อย่างราบลื่น
ส่วนคนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายควรจะเป็นตัวสสร.
ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจริงๆและตบท้ายสุดด้วยการทำประชามติ
รับรองร่างร่างใหม่ ถ้า ในขั้นไหนก็แล้วแต่อืมตามที่ เขียนไว้
ถ้าเกิดเราไปสะดุดที่ขั้นไหนสมมุติว่าลงประชามติเราแพ้ อืม
โอเคครับแพ้นะตอนนั้นไม่เป็นไรเรารณรงค์กันต่อได้ อืม
รณรงค์ต่อไปเรื่อยจนกว่า เขาเรียกว่าการยึดกลุ่มพื้นที่ทางความคิด
คือขายไอเดียเราไปเรื่อยจนกว่าจะมีคนเห็นด้วยกับเราเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศ
ตอนแรกก็จะถามว่าถ้าสมมติแพ้ประชามติจะทำยังไงต่อ
ยังไม่ถามเพราะอีกไกลแต่ที่ฉันถามโยนคำถามแบบนี้นะคะ
คือไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในสภาที่สอสรจะมีรูปร่างแบบไรก็แล้วแต่
หรือว่าที่จะคู่ขนานกันไปคือการมีคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์
ถ้าสมมุตินะเอาเงื่อนไขเขาก่อนนะคะ
คือถ้าสมมุติเอาเงื่อนไขเขาเนี่ยเท่ากับว่าทุกเรื่องที่เป็นข้อเรียกร้อง
โดยเฉพาะข้อสามเรื่องสถาบันในส่วนคณะกรรมการสมานฉัน
จะคุยเรื่องนี้ด้วยไหมคะ?
ผมยังไม่เห็นรูปร่างของกรรมการสมานฉันท์เลยครับ
พรรครัฐบาลก็ได้ว่าคิดว่าเรื่องทุกเรื่องที่เขาต้องการจะพูดถึงพูด
คุยและเรียกร้องควรจะคุยในกรรมการสมานฉันท์ไหม
ต้องในคุยในสภา สมานฉันท์ด้วย

หรือท่านประธานรัฐสภาเป็นคนตั้งขึ้นมา

นะครับก็ควรจะคุยในคณะกรรมการสมานฉัน

ยืดเวลาการแก้ไขรัฐมนูลออกไปไหม

คือตอนนี้เสียงของพวกผู้ชุมนุมทุกคนได้ยิน
จึงต้องมีคณะคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาสองสภา

ทีนี้ฉันเอาประเด็นที่คุณศิราพูดถึงแล้วแต่นะคะว่าอยากพูดแค่ไหน

จริงหลายคนก็ถามถึงว่าตกลงพวกคุณ ฟังใคร

ตัดสินใจเองทุกคนทุกประการ
มีคนคอยสั่งซ้ายขวาเอาไม่เอา
อันนี้ลดได้อันนี้ลดไม่ได้อันนี้ไปต่ออันนี้หยุดได้แล้ว

ไม่มีครับไม่มีใครสามารถสั่งการผู้ชุมนุมได้
บอกตรงถ้าสมมุติอยู่คนที่ต่างคนต่างก็กล่าวหาว่า

อยู่มาขึ้นเวทีแล้วบอกพวกเองหยุดชุมนุมเดี๋ยวนี้นะ

ดังนั้นผู้ชุมนุมออกมาด้วยเจตจำนงของตัวเอง

แล้วการเปลี่ยนแปลงของเราเราไม่ได้สู้เพื่อใคร

แต่เราสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
เราสู้เพื่อการปฏิรูปโครงสร้างให้เป็นประชาธิปไตย
ให้ประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริง
นี่คือสิ่งที่เราสู้ ไม่มีใครมาชักใยเรา

คนคนละฝั่งกับผู้ชุมนุมเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเนี่ย
มันเป็นประเด็นที่มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในการเจรจากันคะ
ก็สังเกตนะครับว่ามีการชุมนุม
ก็จะมี นักการเมืองอดีตนักการเมืองนะครับ
ก็เดินไปบอกสังเกตการณ์นะครับ
แล้วคนที่อันนี้เราไม่ว่าตำหนิน้องหรือว่า
ดูแคลนน้องที่ขึ้นไปพูด
มือหนึ่งถือไมค์อีกมือหนึ่งดูโทรศัพท์

สังเกตดูทุกครั้งที่น้องเขาจะพูด
ทุกเวทีมือหนึ่งถือไมค์มือหนึ่งดูโทรศัพท์อ่าน
บางคนอ่านยังไม่ชัดเราต้องมามองอย่างนี้
ไปดูครับถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลัง

ผมสงสารทำไมถ้าพูดจากใจ
จากความรู้สึกความต้องการนะครับ
ซึ่งซึ่งแปลว่าสมมุตินะคะในมุมของคุณศิราคือ
ถ้าเชื่อว่ามีแบบนี้เนี่ยถ้าเวลาจะคุยกัน
คณะกรรมการสมรรถฉันต้องไม่ใช่แกนนำข้างหน้าแล้วป่ะคะ
คือถ้าเชื่อว่ามีคือต้องเป็นเบื้องหลังมาคุยแล้วป่ะคะ
ตอนนี้แกนนำคือใครก็ไม่รู้
แต่รู้อย่างเดียวว่าเวลาขึ้นไปพูดก็มี

ผมต้องผมเรียนอย่างนี้เลยนะ
เวลาสมัยก่อนเราจะขึ้นปลาใสอะไรสักทีเนี่ย
เราต้องการสื่อสารกับคนหมู่มาก
แล้วคำปลาใสของเราเราคาดหวังให้เป็นคำปลาใสที่มีคุณภาพจริง

ในการเตรียมข้อมูลเพื่อจะเอาขึ้นไปพูด
ข้อมูลแน่นมากนะครับต้องต้องเตรียมต้องไป search ต้องไปดูหนังสืออะไรก็แล้วแต่มา
โอเคเรามีไอเดียเราอยากจะพูดประประเด็นประมาณนี้
เราอยากจะพูดแต่ว่าเราไม่ใช่แบบอยู่ขึ้นไปพูดสด

อาจจะได้ข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์
อาจจะได้ข้อมูลที่มันเป็นน้ำสเปะสปะ
เราก็เลยต้องเตรียมลำดับข้อมูลของเราให้ดี
และไอ้พวกกระดาษหรือว่าในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
มันเป็นประเด็นที่เราต้องเอาไว้ดูว่าโอเคเราจะไล่เรียงตามไหน

ให้มันมีคุณภาพให้มันมีคอนเทนต์มีเนื้อหาที่
ผู้ชุมนุมจะได้รับฟังเราจริงไม่ใช่พูดไปเรื่อย
คือตกลงไม่ได้ฟังไม่ไม่ได้อ่านคำสั่งการใช่ไหม

คือคืออย่างนี้นะครับข้อมูลแต่เราพูด

มีไม่กี่คำอะ ประยุทธ์ออกไป ด่าคำหยาบคาย ถามว่าข้อมูลเนี่ยถ้าบอกความไม่ชอบธรรมของท่านพลเอกประยุทธ์ที่จะเป็นนายกต่อไปเนี่ย อืม อืม อืม

ไม่เหมาะสมตรงไหน นะครับ
วันตรงนั้นถึงจะบอกว่าได้เสิร์ชข้อมูล

คำหยาบคายมีการล่วงเกินมีการ ล่วงสถาบัน
แล้วก็ล่วงเกินสิทธิ ส่วนบุคคลของคนอื่นตลอดเวลา
แต่อยากให้คนเสียงที่ยัง ฟังคุณอยู่เนี่ยเห็นชอบกับพวกเราเนี่ย
หาเหตุผลมาสนับสนุนว่ารัฐบาลไม่ดีตรงไหน
ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่เหมาะสมตรงไหน
เพียงแต่ว่าบอกไม่ใช่มาตาม การเลือกตั้ง
แต่ท่านก็มาตามรัฐธรรมนูลที่ทำให้ท่านมีสิทธิ์จะมาเป็นนายก

แล้วเดี๋ยวพอหลังจบที่ทีวีนะคะ

โอเคการการปราศัยของพวกเราไม่มีคอนเทนต์มีแต่คำด่าหยาบ
ผู้ปราศัยหลักๆที่ผ่านมาเนี่ยลองเข้าไปดูครับ
เนื้อหาข้อมูลแน่นแฟ้นทุกคน ลองไปดูใน YouTube ดูว่ามันเป็นยังไง
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการมากล่าวหาว่าปีอีแอบมีอะไร

ดังนั้นครับถ้าเกิดคุณบอกว่าเราต้องมีเบื้องหลัง

ไม่ถามเชิญค่ะ

แต่เวทีนะครับเป็นละเมิดสิทธิ์ของใครบ้าง

มีเนื้อหาสาระอะไรไหมที่
เราก็เฝ้าเฝ้าดูอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาเอาในมุม
ถ้าสมมุติคุณศิราบอกว่าอยู่ในชุดทำงานที่คอยเฝ้าดูการชุมนุมมี
มีข้อไหนที่เป็นข้อกังขาที่อยากได้คำตอบจากเขาที่สุดบ้างคะ

แล้วก็มีการที่ เรียกร้องอะไร
ทำให้ ผู้มีผลกระทบ
ไม่ว่าจะเป็น ผู้สัญจรจราจร
เขาพังยังไงเขาติดตามทุกมิติ
ตรงนี้ครับผลกระทบของการชุมนุม ค่ะ
แล้วก็ละเมิดกฎหมายอะไรบ้าง นะครับเราก็ทำนะครับ
สิ่งที่รู้สึกกังขาที่สุดสำหรับการชุมนุมของของกลุ่มผู้ชุมนุมคือเรื่องอะไรคะ
เป็นห่วงน้องที่ที่ ละเมิดกฎหมาย
นะครับกฎหมายมีเขาบอกว่าอ้างว่าชุมนุมตามรัฐมนูลมีสิทธิ์
เขาไม่ได้อ่านเลยว่าหมวดสี่ ห้ามอะไรบ้าง อืม
ไม่ให้ละเมิดใคร นะครับไปดูกฎหมายจราจรไหม
กฎหมายพรบการชุมนุมไหม ต้องไปดูด้วยนะครับ
แล้วบอกว่ากฎหมายพรบการชุมนุม
ในแง่ของรัฐธรรมนูญนะครับมันมีหลักการอยู่สามอย่างที่เป็น
สาระสำคัญของการมีรัฐธรรมนูญ หนึ่งกำหนดโครงสร้างการเมืองการปกครองของประเทศ
ศ สองกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการเมืองต่าง
และสามเป็นข้อที่สำคัญที่สุดไม่อาจหลีกเลี่ยงได้คือ
คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน
คุณจะอ้างว่าโอเคมันมีหมวดหน้าที่นะ

หน้าที่ก็คือหน้าที่สิทธิก็คือสิทธิเสรีภาพ
ก็คือสิ่งที่มันพึงมีอยู่แล้วหน้าที่คือสิ่งที่ต้องทำ

ในแง่ของการละเมิดกฎหมายเนี่ย
คุณต้องดูก่อนว่ากฎหมายที่รัฐยัดข้อหาให้กับประชาชน
ที่ออกมาชุมนุมออกมาปราศัยเนี่ยมันได้สัดได้ส่วนหรือเปล่า
อยู่พูดพูดอย่างเดียว
มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก แบบนี้มันได้สัดได้ส่วนไหม
อยู่อย่างก่อนหน้านี้ครับ
พรกฉุกเฉินบอกว่ามาอ้างควบคุมโควิด
แต่ก็เอาไปใช้กับคนที่ออกมาชุมนุม

คือการที่มันที่เราเรียกว่าเกิดความรุนแรงจริง

แต่ตลอดครั้งที่ผ่านมาการชุมนุม

นอกจากความรุนแรงที่มาจากฝั่งรัฐก่อน
หรือว่ามีมือที่สามที่แทรกเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้

เพราะผมเป็นประธานกรรมการการกฎหมายการยุติธรรม
ราชวิชนสภาผู้แทนราษฎร
น้องก็เคยไปที่เคยเป็นการผม

ก็ผมก็เชิญเจ้าหน้าที่ของรัฐมาว่าเขาทำเนี่ย
ทำตามกฎหมายไหมรับผิดชอบไหม
ถ้าทำไปเป็นละเมิดน้องเขา

ถ้าทางทางนี้จะคิดว่ามันไม่ถูกต้อง

เขาเชื่อมั่นว่าเขาทำตามกฎหมาย

นะครับในเมื่อเห็นมีคนทำผิดกฎหมาย

น้องก็ไปไปที่กรรมการของเราเหมือนกัน

จบกันก็คือถ้าสมมุติว่าน้องบอกว่า

กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอน

ว่าของเขาละเมิดผิดกฎหมาย

โชคดีครั้งที่แล้วเอง ถ้าบอกมันต้องต้องต้องใช้อยู่

ก็อย่าทำ ก็คือผิดผิดเมื่อรู้ว่าผิดกฎหมาย
จะผิดกฎหมายก็อย่าทำความหมายคือแบบนี้แหละใช่ไหม
อย่างที่บอกครับ คำถามของผมคือ
ข้อหาที่ยัดมาได้สัดได้ส่วนกับสิ่งที่เราได้ทำหรือเปล่า
การที่ออกหมายจับโดยที่ไม่มีหมายเรียกก่อน
ซึ่งเราเป็นคนธรรมดาครับไม่ได้มีอิทธิพลไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีเรามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
และข้อหาอย่างที่บอกครับมันมันถือว่าเป็นคดีความมั่นคงนะครับหนึ่งร้อยสิบหก
เป็นคดีความมั่นคงที่คุณยัดให้กับคนที่เขามาชุมนุมพูดปากพูดแค่มีมีแค่ไมค์กับสมองอะ
มีแค่ไมค์ปากและสมองคุณใช้ข้อหาหนักขนาดนี้ได้ยังไง
ไอ้ไมค์กับปากเนี่ย มันไปทำผิดกฎหมายไหม ไปละเมิดใครไหม
ทำให้คนเขาเสียหายไหมสถาบันเสียหายไหม
ต้องดูตรงนี้ไมค์ก็จริงปากก็จริง คนติดคุกเพราะปากก็เยอะ
คนยิงโดนยิงตายเพราะปากก็เยอะ นะครับเพราะปากไปพูดอะไรไปละเมิดใคร นะครับ
ส่วนของน้องบอกว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ ยัดเยียดรังแก
กฎหมายปกติมีดำเนินคดีเจ้าที่ของรัฐเลย อืม
ถ้าไม่ทันใจอย่างน้องอยากชอบเร็วเนี่ยมากับมีการพี่
เรียกเจ้าที่ของรัฐมาสอบเลย ทำให้

ผมคิดว่ากรรมาธิการณตอนนี้อย่างที่บอกครับอำนาจในการเรียกตัวก็ถูก

คือผมคิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียนขอแทรกคุณขออนุญาต
แต่ว่ามีมี ผลบังคับตามรัฐธรรมนูญอย่างเช่น น้องอาจจะเข้าใจผิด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

อันนี้ต้องเอาให้ชัดนะครับว่าสรุปแล้ว
รัฐบาลหรือว่าผู้มีอำนาจเนี่ย ต้องการใช้กฎหมาย
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย หรือต้องการใช้กฎหมายเพื่อกลั่นแกล้งกันแน่
ก็ผมให้น้องเลือกสองวิธี วิธีแรกคือดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ของรัฐไป
วิธีสองถ้าน้องบอกว่าอยากเรียกใครชัดเจนเนี่ยนะระบุมา
ร้องมาที่กรรมการพี่พี่จะเชิญเข้ามา
งั้นที่ฉันถามเพิ่มให้เขานะคะคือเอางี้เราลองเปรียบเทียบคือ
เท่าที่ฟังมาคือน้ำหนักที่เขาพยายามจะพูดคือมันไปตกอยู่ในลักษณะที่ว่า
เมื่อถูกถูกเรียกหรือว่าตั้งข้อหาในลักษณะนี้แล้ว
กับลักษณะการชุมนุมซึ่งเขาเชื่อว่าของเขาเนี่ยไม่อันตราย
ไม่มีอาวุธไม่ได้รุนแรงเนี่ยนะคะเขามองว่าแบบเนี้ย
เหมือนจะถูกกลั่นแกล้ง เพราะมันไม่น้ำ หนักมันไม่ ดุลกันมีช่องทางไง
พูด ต่อนิดเดียวแทรกนิดเดียวก็คือความหมายของเขาก็คือว่าใช่ไหมอ่า

จะอธิบายว่าบ้านเราเนี่ย
ผมยังพูดเสมอว่าเป็นระบบกล่าวหา อืม
ถ้ากล่าวหาในสิ่งที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาเกิดความเสียหาย
ได้รับโทษทางอาญาและสิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ยเขามีความผิดอยู่แล้ว
เราต้องยอมรับระบบของเรากฎหมายของเราระบบเก่าหา
ไม่เหมือนระบบของต่างประเทศอเมริกาไต่สวน มันคนละอย่าง
ส่วนหนึ่งในการพิจารณาแล้วกล่าวโทษทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เป็นเพราะว่าเนื้อหาที่เขาพูดในที่ที่ชุมนุม ครับ
มีส่วนค่อนข้างมากเรียนเข้าใจถูกหรือเปล่า
เขามั่นใจเขามั่นใจเจ้าหน้าที่ของรัฐที่บังคับใช้กฎหมาย
หรือไม่ใช่แจ้งทุกคนแจ้งกับคนที่ละเมิดกฎหมาย

เขามั่นใจก็ต้องเชื่อในพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่

เยอะแยะไปหมดเลย ทำไมไม่ทำ ทีนี้ มามาทางฟอร์ดบ้างค่ะ
คือคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นเพราะว่า
เอาอย่างนี้นะพี่ตรงไปตรงมานะคะก็คือว่า
คือเพราะว่าเนื้อหาที่คุณพูดในที่ชุมนุมทุกครั้งทุกที่เนี่ยมัน
มันไม่คุ้นหูคนไทยอะเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
คือคุณคิดว่ามีส่วนไหมที่ทำให้ข้อกล่าวหามันเป็นแบบนี้
ผมคิดว่ามีส่วน
แต่ว่าการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
มันควรจะเป็นเรื่องปกติที่เราสามารถพูดกันได้อย่างตรงไปตรงมาอย่างเป็นเหตุเป็นผล
อืมคือ speed ของใครก็แล้วแต่ครับ
ถ้าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะไม่ใช่เฉพาะพระมหากษัตริย์

ก็ไม่ควรจะไปใส่ร้ายหรือว่าพูดจาที่เป็นการ

แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงสิ่งที่มันเป็นอยู่พูดถึงกฎหมาย

พูดถึงพระราชอำนาจที่มันขยายมากเกินกรอบของระบอบประชาธิปไตย

แล้วการยัดข้อหาคือการกลั่นแกล้งต่อให้เราพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ถ้าเราพูดในกรอบของกฎหมายพูดถึงเนื้อหาพูดถึงหลักวิชาการ

เรียนก็ถามแบบนี้กับทางตัวแทนผู้ชุมนุมเหมือนกันนะคะว่า
คือสิ่งที่ฟอร์ดพูดเข้าใจได้
แต่ทีนี้ท่วงทำนองที่เกิดขึ้นจริง นะ

บางครั้งอาจจะเกิดขึ้นกับจากผู้ที่พูดบางคนด้วยเนี่ย

จะพูดแทนคนอื่นหรือว่าบรรยากาศที่เราเห็นผ่านโซเชียลมีเดียยังไง
เพราะว่ากลุ่มคนที่ออกมาที่ใส่เสื้อเหลืองออกมาทีหลัง
ก็ต้องยอมรับว่าเพราะมันเกิดแบบนี้อยู่หลายครั้ง

จะมีคนบางคนที่พูดอาจจะมีท่วงทำนองหรือว่าการนำเสนอที่แตกต่างกัน
แบบของผมก็จะมีแบบของผมแบบของเพื่อนอาจจะมีแบบของเพื่อน
ของผู้ชุมนุมอื่นเขาก็มีแบบของตัวเอง
ทีนี้แต่ทางนี้สาเหตุที่บางคนอารมณ์ดูโกรธดูรุนแรง

เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องพวกนี้มานาน
เรื่องช่วงนี้เราถูกกดทับอยู่เป็นเวลายาวนานครับ
อย่างสมมุติคำหนึ่งอ่าอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับสถาบันโดยตรง
คำพูดนี้ครับมันเกิดขึ้นเพราะอะไร

การกดทับของ การใช้อำนาจของคณะรัฐประหารคสชสืบเนื่องมาถึงรัฐบาลปัจจุบัน
มันกดทับคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน มีการกระทำที่รุนแรงต่อประชาชน
ดังนั้นมันไม่แปลกครับที่สิ่งที่ถูกกดทับมาอย่างยาวนานแล้วมันจะระเบิดขึ้นมา
แต่พอมันระเบิดขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่เรายิ่งไปจับเขายิ่งไปทำให้เขามีความลำบากมากขึ้น
มันเหมือนกันการล่าน้ำมันเข้ากองเพลิง แทนที่ว่าโอเคมันระเบิดแล้ว
ทำความเข้าใจครับว่าโอเคมันมีความไม่พอใจนะหาพื้นที่ปลอดภัยคุยกันดีกว่า อื

เห็นคนทำความผิดละเมิดสถาบันที่องค์ที่ประชาชนส่วนใหญ่รักนะครับ

ผมหนึ่งปริญญาตนต้องปกป้องสถาบัน
ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ก็รักสถาบันปกป้องนะครับ
แผ่นดินนี้เราอาศัยพระ บารมีของท่านอยู่ นะครับ
ยังเป็นละเมิดไปเนรคุณนะครับ

ไม่ได้สั่งสอนอะไรเลยนะครับ

สูงสุดของชีวิต นะครับ

เมืองจีนไม่มีอะไรมาเลย ตอนนี้มีสองสามหมื่นล้าน
ยังจะมาปลุกปั่นอีแอบอยู่ข้างหลัง นะ อ่าเดี๋ยวก่อนอันนี้
ให้ละเมิดสถาบันในละคุณแผ่นดิน คือคืออย่างนี้ค่ะคืออย่างนี้ถ้าคุณศิระพูดแบบนี้เนี่ย
โดยโดยโดยกสทชมาถึงไทยรัฐ ดิฉันจะบอกว่า
เขาจะพูดโต้ไม่ได้เลย เลยต้อง เบรกคุณไม่ผม ไม่เอา แล้วถ้าจะเรื่องพูดสถา
ไม่ไม่เรียนกำลังจะถามว่ามีได้นี่ไงเรียนกำลังจะบอกว่าไม่ได้
เราไม่ได้ กำลังจะถามว่าเราเปิดพื้นที่อื่น การที่พูด
ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยในการคุยได้ไหมแค่นั้นเอง
ประการแรกเนี่ย กฎหมายเพียงห้ามก็อย่าทำ
มันแค่นิดเดียว คุณทำให้มันคอนเทนต์ดี เหตุผลดี
มันก็ดังทั้งประเทศ ดิฉันกำลังจะบวกเข้าไปนิดเดียว
กรณีเรื่องของวันที่มีการใช้การสลายการชุมนุมในแง่ของการเป็นกรรมาธิการ
ประธานกรรมธิการชุดนี้ด้วยเนี่ยนะคะคุณศิระมีมีมุมมองต่อการสลายการชุมนุมคืนนั้นอย่างไร
คือวันนั้นผมก็คิดว่า เป็นหลักสากลในการสลายการชุมนุม
นะครับ อันนี้ในความมุมมองผมนะ เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย อืม
อย่างเช่นมีการเตือนมีการอะไรต่าง
ใช่ไหมครับตามหลักสากล ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับของต่างประเทศเนี่ย
เห็นไหมครับไล่ตีไล่ยิงกันมากกว่านี้นะครับ
แล้วก็เขายังบอกว่าสากลประเทศเสรีอเมริกาก็ทำฝรั่งเศสก็ทำ
ของเราแค่ใช้น้ำนะครับยิงก็ยิงจากข้างบนก่อนเตือนนะครับ
แล้วก็เขาห้าม ห้ามชุมนุม กฎหมายห้ามยังทำถามว่าไม่ทำอะไรซะเลย
อืมได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในมุมของการเป็นประธานชุดกรรมธิการชุดนี้
คุณศิราไม่ได้รู้สึกว่ามันเกินกว่าที่ควรจะเป็นถูกไหมคะ ส่วนหนึ่งเอ่อ
ทนายสิทธิชนก็เข้ามาร้องที่ผมแล้วก็ชี้แจงไปแล้ว
ไม่มีปัญหาที่จะค้างแคลงใจของ ทนายศรีวิชน ชัดเจน อืม เรียนถามกลับมาที่คุณ
คือดีกรีของการเรียกร้องเราไม่รู้ว่าในพฤศจิกายนถึงต่อธันวาคม
โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจะช่วยข้างนอกสภาแค่ไหนเดียนไม่ทราบ
แล้วก็ไม่รู้คณะกรรมการปรองดองสมณฉันซึ่งคุณประกาศว่าคุณไม่เข้าร่วม
ถ้าสมมุติจะดึงเวลาออกไปเนี่ยนะคะเรียนก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันจะเหลืออะไรบ้าง
คำถามคือผู้ชุมนุมได้เตรียมรับไว้ไหมเช่นขออนุญาตนะคะอย่าหาว่าดูแคลนกัน
เช่นบรรยากาศมันอาจจะเริ่มแผ่วไปแล้ว เหนื่อยล้าแล้วนะคะ
เขาเปิดช่องแล้วก็ไม่สำเร็จเช่นในสภาเขาเปิดช่องแล้วไม่ร่วม
อย่างเช่นคณะกรรมการสมานฉันท์ปรองดองคำถามคือ
คุณวางแผนไปไหมว่าคุณจะไปกันต่อแบบไหนคะ ครับ ถ้าเกิดถามผม

Movement ณตอนนี้มันไม่ใช่ movement ที่ผูกขาด
การขบวนการเคลื่อนไหวตอนนี้ไม่ได้ผูกขาดอยู่ที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
หรือชื่อภายใต้องค์กรใดองค์กรหนึ่งอีกแล้ว
ตอนนี้ลักษณะของการเคลื่อนไหวมันเป็นลักษณะของแกนนอน อื
ดังนั้นประชาชนทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสามารถขึ้นมานำ
สามารถนัดชุมนุมสามารถ ที่จะเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันได้
ภายใต้สามข้อเรียกร้องที่เป็น consensus ร่วมกันไปแล้ว
ดังนั้นผมคิดว่าในส่วนของผมผมคิดว่าถ้าเกิดในสภายังไม่มีความเคลื่อนไหวใด
นายกรัฐมนตรียังดึงดันที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไป แล้วก็บริหารประเทศโดยใช้วิธีการแบบเดิม
มันการเคลื่อนไหวจะดำเนินการต่อไป
อันไหนอันไหนคิดว่าจะลดทอนการตัดสินใจของเราได้มากกว่ากันระหว่าง
ซึ่งซึ่งดิฉันคิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเรียนฟังจากฝั่งรัฐบาล

คือคืออย่างนี้ครับ ทำไม ธรรมชาติสร้างเราให้มีตาสองตา มีหูสองหู
คือต้องไปมองคนอื่นด้วยไปฟังคนอื่นด้วย
สิ่งที่เราคิดน่ะ อาจจะถูกหรือไม่ เหรียญทุกอย่างมีสองด้าน นะ
ต้องมองให้ครบทุกด้านว่าเสียงของพวกเราเนี่ยมีกี่คน
เสียงที่เขาเขาไม่คิดเหมือนเราน่ะมีจำนวนเยอะกว่าไหม
ถ้าบอกว่าอยากจะตามใจของเราเองนะ
พี่แนะนำไปหาเกาะเกาะหนึ่งไปตั้งอาณานิคมเป็นของตัวเอง
อยากได้อะไรทำกันเลยแต่ตรงนี้มันอนานิคมของประเทศไทย
ปกครองกฎหมายในประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญซึ่งปกครองทั้งประเทศ
แล้วเราบอกไม่เอานู่นไม่เอานี่เอาแค่ฟังของคนกลุ่มของคุณนะนะ
ของน้องทั้งหมดเนี่ยไปหาเกาะอยู่
แต่เราอยู่ในเมืองไทยเราก็ต้องอยู่ใช้กฎหมายไทย
อยู่ภายใต้รัฐมนูลนะครับแต่ถ้าใครละเมิดของของพวกเราเนี่ย
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเขา ผมดูแล้วเนี่ยเป็นห่วงคืออะไร
น้องจะต้องจบที่คุกกันหมด เพราะละเมิดกฎหมายหลายกรรมหลายวาระ
ยิ่งแรงขึ้นไปยิ่งใช้คำพูดบอกมีแค่แค่ปาก ปากเป็นอาวุธ ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นทำร้ายคนอื่นเสร็จมันต้องย้อนทำร้ายตัวเอง
เขาเป็นห่วงว่ากลัวจะจบที่คุกซะมากกว่า
ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่ามาตราสามเก้ารัฐมนูลที่คุณอ้างกันนักหนาเนี่ยบอกว่า
การจะเนรเทศคนอื่นให้ออกนอกราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการที่กระทำไม่ได้นะครับ
ก่อนที่จะบอกว่าคนเห็นต่างไล่ออกนอกประเทศไปไปตั้งเกาะนี่คือคุณกำลังละเมิดรัฐธรรมนูญนะ
คุณเป็นประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ
แล้วอีกอย่างนะครับคือ การที่บอกคุณบอกว่าการที่มีการสลายการชุมนุม
ในขณะที่การชุมนุมเป็นการนั่งอยู่เฉยๆ แล้วมีเวลาเลิกที่แน่นอนไม่ได้ปักหลักค้างคืนด้วยซ้ำ
มีการเตือนไหมมีการแจ้งไหมให้ให้ยกให้หยุดการชุมนุม นะครับ
มีการแจ้งไหม ว่าผิดกฎหมายกำลังทำผิดกฎหมายอยู่
ไปสิ่งที่ คุณอยากชอบอยู่ตรงไหน โดยที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่อยู่ภายใต้กฎหมาย
ประเทศไทยนะครับคุณถ้าคุณอยู่คุณต้องอยู่ภายใต้
ธรรมนูญเท่านั้นแหละ อ่า คือเราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปอยู่
คณะหนึ่งพยายามฉีกรัฐธรรมนูญนะครับอันนั้นคือคนที่ผิดจริงๆที่ผิดยิ่ง
กว่าพวกเราไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่านะครับ แล้วข้อเสนอของเราทุกข้อเป็นไปได้ตาม
กลไกตามรัฐธรรมนูญ เป็นไปได้ตามกลไกรัฐสภา อยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะเปิดใจและ
รับฟังเรามากแค่ไหนเท่านั้นเอง จะต้องคือเนี่ยเป็นการตั้งธงแล้วปิดใจว่า
พวกเราจะต้องเป็นคนที่ล้มล้างพวกเราจะต้องเป็นคนชังชาติจะต้องเป็นคนก้าวร้าว
จริง ๆ แล้วเราแค่ต้องการสังคมที่ดีกว่านี้ ข้อเสนอของเราคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่
โอบรับทุกคน โอบรับประชาชนทุกคนให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจของประเทศนี้
ไม่ใช่ไปอยู่ที่คนใดคนหนึ่ง หรือ กลุ่มคณะบุคคลที่มาจากการแต่งตั้ง อืมอืมคุณศิระค่ะ คือ
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องเป็นต้องก้าวร้าวหรอกไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองถูกหมดนะครับ
แม้ก็ เอ่อมาเอ่อใครที่คนเดียวก็ยังเปลี่ยนแปลงอินเดียได้เลย
ใช่ไหมฮะ นั่งกับสิ่งไอหิงสาก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวไม่ต้องไปละเมิดกฎหมาย อืม อืม
ต้องไปละเมิดสถาบัน ก็ทำได้และทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อ
ตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่ที่ออกมาเมื่อวานนี้ ถามว่ามันมากกว่าคนที่จะมา
ปฏิรูปสถาบันไหม ให้สังคมตัดสิน อืม เรียนกำลังจะถามคุณศิระเพิ่มแบบนี้ค่ะ
ว่าถ้าให้ประเมินในฐานะคนที่อยู่ในวงการการเมืองเนี่ยคิดว่าสถานการณ์ถ้ายังมีผู้ชุมนุมฝั่งเรียกร้องอยู่
ก็จะยังมีคนอีกกลุ่มออกมาแบบนี้คู่ขนานกันไปตลอดไหมคะ
คือตอนนี้เสียงดังมาก ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกระดับเปิดประตู
หาทางออก แต่ทางออกบอกว่ากลัวนู่นกลัวนี่ไม่เข้า อืม
ไม่เข้าประตูที่ที่มาทำหาทางออกปองดองด้วยกัน อยากแก้ไขอะไร
เปิดประตูไม่มา ค่ะ ก็จะเย้ยวอยู่ข้างประตูอยู่หน้าบ้าน
นะครับ ผมถือว่า พวกนี้ ให้สังคมประชาชนเสียงส่วนใหญ่ตัดสิน
นะครับ อืม ครับ ข้อเรียกร้องของเรา
เราก็ได้ประกาศชัดเจนไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง
รายละเอียดเป็นยังไง ซึ่งขออนุญาตขออนุญาตเสียมารยาทแทรก

คุณก็ยืนยันตามที่คุณชี้แจงกันแล้วว่าไม่มีการลดข้อ เรียกร้องใช่ ไหมเรียกร้อง ครับ
ถ้าคุณบอกว่าโอเคคุณออกมาชุมนุมเพื่อคุณปกป้องสถาบัน

ปฏิรูปสถาบันหมายถึงว่าคำว่าปฏิรูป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
หนึ่งที่ ไม่รู้แผ่นดินบุญคุณของสถาบัน ที่ออกมาเรียกร้อง
สถาบันทำอะไรให้วงตระกูลพวกที่เรียกร้องก็ต้องปฏิรูปเนี่ย
มันเดือดร้อนตรงไหนแล้ววันนี้ใช้สตางค์ก็ยังใช้ รูปสถาบันอยู่เลย
ก็อย่าใช้ ไม่มีใครทำทางสถาบันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลย
ไม่ต้องปฏิรูปปฏิรูปพวกเราก่อน ปฏิรูปตัวเองก่อน
เคารพกฎหมายยัง นะมีงานมีการทำยังอยู่ในระเบียบของสังคม
อยู่ในศีลในธรรมหรือยังปฏิรูปประเทศก่อนสร้างฐานะสร้างองค์ความรู้
หางานทำเสียภาษีนะครับลดความเหลื่อมล้ำอยากลดความเหลื่อมล้ำ
แล้ววันนี้เป็นไงครับ ไอ้ผู้ต้องหาไปนอนห้องพิเศษ นะ
ผู้ต้องหาที่มีคดีติดตัวแต่ผู้ต้องหาคนอื่นล่ะ
ป่วยไปนอนโรงพยาบาลในราชธรรม นี่มีความเหลื่อมล้ำไหม?
ตัวเองยังไม่ลดความเหลื่อมล้ำเลย นะครับ ตัวเองก็ยังทำ
แค่นั้นเองครับผมผมขอคุณจอมขวัญว่า ไม่อยากพูดถึงสถาบัน
สถาบันให้ไม่ทำให้วงตระกูลใครโคตรเง่าใครมาเดือดร้อน ค่ะ
นะครับแล้วไม่ต้องการปฏิรูปนะครับแค่แค่กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
กลุ่มนิดเดียวที่ เขาเดือดร้อนนะครับไม่รู้ว่า จะในเนรคุณแผ่นดิน
เนรคุณสถาบันไปถึงไหนเท่านั้นเองครับผมไม่อยากพูดแล้ว
อะเข้าใจเข้าใจอะปิดท้ายที่ฟอร์ดค่ะ ครับสำหรับคนที่บอกว่า
ทุกอย่างมันทุกอย่างในบ้านเมืองนี้มันดีหมดแล้ว จะเป็นกลุ่มคนเล็ก
ที่ได้ผลประโยชน์ จากสภาวะสังคมที่เป็นอยู่
แต่คนส่วนใหญ่ถูกกดทับมาเป็นเวลาช้านานครับ คุณจอมขวัญ
ตลอดเวลา แปดสิบแปด ปีประชาธิปไตยไทยเนี่ย หลาย ๆ อย่าง สถาบันพระมหากษัตริย์
สังเกตครับเวลาเวลาที่ผ่านมา สถิติเมื่อปีหกหนึ่ง
ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจน
ประเทศไทยขึ้นแท่นนะครับ อันดับหนึ่งของโลก
นี่ครับเราจะไว้วางใจให้โครงสร้างของทางการเมืองและเศรษฐกิจ
มันเป็นแบบนี้ต่อไปได้ยังไง มันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องเปลี่ยนแปลง โอเค
ตอนนี้ไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่นักเรียนมัธยมหรือนิสิตนักศึกษา
แต่คนวัยทำงานหรือคนวัยกลางคนหลายคนก็เห็นพ้องต้องกัน
มันถึงเวลาแล้วครับที่พลังเก่าที่ครอบงำสังคมไทยมาเป็นเวลายาวนาน
พลังเก่าที่อย่างอย่างอย่างช้าที่สุดก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์
มันกำลังเสื่อมสลายครับพี่จอมขวัญ แต่ ตอนเนี้ยโครงสร้างเดิมที่เขาพยายามเอาผม นิดนึง
กดทับเราอยู่ด้วยอำนาจด้วยใช้กำลังบังคับเนี่ยใช้กฎหมายใช้อาวุธใช้กองทัพใช้คุกตารางเนี่ย
มันยังคงกดเราอยู่ พลังเก่ากำลังจะล่มสลาย แต่พลังใหม่ก็ยังเกิดไม่ได้
นี่คือวิกฤตการณ์ที่เราต้องหาทางออกร่วมกัน ไม่ใช่การตั้งธงใส่กันและกันว่าพวกนี้คือพวกเนรคุณ ค่ะ
พวกทำลายชาติบ้านเมือง นิดหนึ่ง นิดหนึ่งอะ อ่า อ่าเชิญขอกระชับอะ เชิญค่ะ
หนึ่งคือน้องอาจจะเกิดไม่ทันนะครับสถาบันทำอะไรไว้บ้าง
หรือเนื้อวันนี้อาจจะตาบอด ไปดูเขื่อนภูมิพลดูคลองชลประทาน
ไม่ใช่คนคนกลุ่มเดียวนะครับคนทั้งประเทศ
ชาวไร่ชาวนาคนจนสร้างโรงพยาบาลรักษามะเร็งก็เห็นเห็นอยู่
ไม่เห็นเลยเหรอว่าสถาบันเนี่ยไม่ได้จะมีผลประโยชน์เฉพาะคนกลุ่มเล็ก
อ่ากลุ่มเดียว คนทั้งประเทศนะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
เชิญค่ะ ครับคืออย่างอย่างที่บอกครับที่ผ่านมา
มันถึงเวลาที่เราต้องหาทางออกนำพาประเทศปี
ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย เราเห็นว่าทุกวันนี้มีปัญหาครับ
แต่ตอนนี้มันมีปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหา
มันไม่ใช่การทวงบุญคุณมันไม่ใช่การละเมิดบุญคุณอะไร
แต่มันคือการนำพาบ้านเมืองไปข้างหน้า

คือยังไงขอบคุณทั้งสองท่านที่ทำตามข้อตกลง
คุณศิระที่ฉันทราบว่าคุณศิระอยากจะพูด
แต่อย่างน้อยคุณศิราไม่ละเมิดข้อตกลงที่เราทำกันไว้นะคะ